เราก็ไม่อยากจะไปพาดพิงว่าเขาความจำไม่ดีนะ

ที่บอกว่าตำรวจไม่เข้าใจเนี่ยยังสงสัยเนี่ยไม่ใช่สงสัยในตัวลุงพล ก็จ
จริงแล้วถ้าถ้าดูตามเวลาที่ผมได้ให้ปากคำไปนะครับ
มันก็จะมีเวลาช่วงเก้าโมงครึ่งที่อยู่บ้านกับป้าแตน
อาบน้ำเสร็จแล้วก็เคลื่อนรถไปตอนกี่โมง
ซึ่งวันที่เล่ากับวันเหตุการณ์จริงน่ะมันคนละเรื่องกัน
ผมเชื่อว่าตำรวจตำรวจน่าจะมีความคิดอะไรดีมากกว่านั้น
ลุงพลครับชาวโซเชียลเขาเป็นห่วงลุงพลเหลือเกิน
ว่าถ้าเกิดมาแถลงข่าววันนี้เนี่ยจะถูกจับอะไรอย่างเงี้ย

สุดท้ายแล้ววันนี้เนี่ยอยากบอกอะไรกับตำรวจหรือว่าเรามีความกังวลเป็นห่วงอะไรไหม
ก็ เชื่อว่า ใครที่ ต้องการความช่วยเหลืออันดับแรกก็ต้องถึงถึงตำรวจ
เพราะตำรวจดูแลบ้านเมืองทหารดูแลประเทศชาติครับ
ถามป้าแตนบ้างป้าแตนครับ วันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อยากจะมาฟังเองจากปากหรือว่ายังไงฮะ
จ้ะ ก็อยากจะมาฟังว่า สิ่งที่ท่านจะพูดจะอะไรวันนี้คือจะเป็นยังไง
คือเราอยากฟังอยากรู้แล้วก็อยากให้ท่าน ถ้าจะแถลงอะไรเนาะ
เราอยากหาความกระจ่างกับชีวิตครอบครัวเราและผู้ต้องสงสัยที่ที่เกิดขึ้นน่ะ
ชื่อทุกคนในหมู่บ้าน อยากให้ความกระจ่างกับเขากับเรา
คือรวมๆกันหลายๆคนนั่นแหละ อยากให้ท่านพูด
ก่อนที่จะทำอะไรแบบอย่างที่เราเราเดาเอาไว้นะอะไรเงี้ย
ก็คืออยากหาความกระจ่างให้กับทุกคนนั่นแหละ
ที่ผ่านมาป้าแตนกับลุงพลมองว่าชีวิตครอบครัวเหมือนถูกตราบาปหรือทำหรือ
กล่าวหามาตลอด ก็น่าจะตลอดแล้วเนาะ สำหรับบางคนนะ
สำหรับบางคนบางกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับคนที่เขาให้กำลังใจเราเรา
ก็เขาอาจจะเข้าใจอะไรอย่างเงี้แต่ว่าส่วนที่เหลือที่ยังไม่เข้าใจเรา
เราก็อยากให้เจ้าที่ แจงตรงนี้ด้วย จนถึงวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่วัน
ได้คุยกับแม่น้องชมพู่หรือยัง ก็ตั้งแต่วันที่ลุงบอกเนาะ
ตั้งแต่วันที่เอาน้องเข้าท่าเข้าอะไรเนี่ยก็ยังไม่ได้เคยคุย เราไม่ค่อยได้กลับไป
วันนี้เนี่ยตำรวจจะแถลงว่าเนี่ยอยากบอกอะไรแม่ชมพู่ไหม
ก็รอฟังเหมือนกัน น้องคงจะรอฟังที่บ้าน จ้ะ
แต่ป้าพอดีได้มาเนาะแล้วก็มาฟังที่นี่
วิญญาณของน้องชมพู่อยู่ตามมากับลุงกับป้า
อยากบอกอะไรกับน้องคะผ่านมา ร้อยสี่สิบกว่าวัน
ถ้าใช่ไหมถ้าน้องตามมากับป้า ป้าบอกว่าสู้เต็มที่และเพื่อหลานเต็มที่
และ คือ อยากให้หลานได้โดนจิตโดนใจ
สำหรับคนที่รู้เห็นอะไร ที่บางทีเราอาจจะไม่รู้ก็ได้
ให้เขามากล้าที่จะมาสู้ทุกอย่างเหมือนเหมือนที่เราสู้
ผมเห็นหมอปลาบอกว่าตัวของหมอปลาเนี่ย
ติดใจในเรื่องของตำรวจไม่มีหมายค้นไปค้นบ้านลุงพล
ลุงพลเนี่ยยังยังติดใจส่วนนี้ไหมก่อนหน้านี้มีคุยกับตำรวจไหมครับ
ก็ตอนนี้ก็ดูก็ดูหลักฐานต่างๆอยู่ครับว่า
การที่เจ้าหน้าที่เข้าไปค้นบ้านเนี่ย
โดยที่มีหมายสารอะไรพวกนี้ มันสามารถที่จะตรวจสอบ
ตำรวจชุดนั้นได้ไหมก็จะดูหลักฐานก่อนครับ
วันนั้นเนี่ยเขามาขอความร่วมมือแล้วเราให้ความร่วมมือไป
หรือว่าเขาบังคับเราหรือยังไงฮะ ก็เอาเอาง่ายๆคือ
ตำรวจที่มาเนี่ยท่านไม่ได้ใส่ชุด ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เข้ามาในบ้าน
แต่ท่านใส่ชุดครึ่งท่อน ก็เหมือนกับขอความร่วมมือ กับ
พิสูจน์หลักฐานกับชุดสืบอีกชุดหนึ่ง
ซึ่งเป็นตำรวจพื้นที่สปตกกตูม
ไปขอขอความร่วมมือนะลุง อ่าช่วยช่วยเขาหน่อย
อะไรประมาณเนี้ยให้ให้ความร่วมมือซึ่งเป็นเหตุการณ์ซึ่งซึ่งหน้า
เป็นใครก็ต้องยินยอมครับเพราะท่านเข้าไปในบ้านผมแล้ว
วันนั้นเราได้เซ็น ผมไม่ได้มิดชิดอะไรขนาดนั้น
วันนั้นเราได้เซ็นเอกสารอะไรยินยอมให้เขาตรวจ ครับได้เซ็นได้เซ็น
ก็คือใช่ครับใช่ใช่ ลุงพลครับถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ตำรวจเขาไม่ให้เราเข้าฟังแถลงข่าวด้วยเราจะว่ายังไงฮะ
ก็ผมก็ยังพูดอยู่เมื่อกี้ว่าท่านท่านมีเหตุอะไรที่จะไม่ไม่ให้ผม
เข้าไปฟังแถลงการครับใช่

ความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นกับลุงพลนะครับ
ซึ่งลุงพลก็ยืนยันว่าถ้าเกิดว่าทางเจ้าหน้าที่ไม่ให้เข้าเนี่ย
เข้านะฮะ ในช่วงที่ผ่านมาบอกว่าต่อสู้
จะเชื่อมโยงกับคนร้ายได้ครับ เงินที่ได้
จากการเนี่ยหลังจากเกิดเหตุเนี่ยได้ทำบุญให้หลานบ้างไหมฮะ?
ก็มีทำครับมีทำเรื่อยแล้วก็ก็ได้ตั้งรางวัล
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เขาโทรมาให้กำลังใจ

นี้เป็นคนที่เกี่ยวข้องในส่วนของคดีบ้างไหม

ไม่มีครับ เงียบมาก
นี้นิดนึงมีมีคนที่ค่อนข้างก็ให้กำลังใจลุงในส่วนหนึ่งก็สงสัยลุง
ลุงจะพูดกับคนที่ให้กำลังใจลุงอะไรบ้าง เอฟ ซี ลุงกับคนที่สงสัยลุง
ขอสองประโยคเลยค่ะ ก็สำหรับคนที่ให้กำลังใจลุงกับป้ามาโดยตลอดก็
ขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจว่า
อะไรจริงอะไรเท็จก็ต้องรอดู ต่อไปครับครับ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะวันนี้ ก็สำหรับลุงเองกับป้าเองก็
ก็เชื่อเชื่อในความยุติธรรมเชื่อในกระบวนการยุติธรรมของไทยเราครับ
ลุงพลครับ บริสุทธิ์กี่เปอร์เซ็นต์คะ ก็มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์นะ ลุงพลครับจากข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้
เขาบอกว่าพยานหลักฐานที่ตำรวจรออีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์คือเส้นผม
หรือเส้นขนเรากังวลไหมว่าเส้นผมหรือเส้นขนส่วนนั้นเนี่ย
จะเป็นของตัวเรา ไม่กังวลครับเพราะว่าวันที่สิบเอ็ด
ผมก็ยืนยันมาตลอดว่าวันที่สิบเอ็ดเนี่ยผมไม่ได้ไปใกล้ไปไปเห็นน้องชมพู่เลยครับ
ครับ มันก็เป็นครับมันก็เป็นไปไม่ได้ที่เส้นผมผมจะไปตกที่เกิดเหตุครับ
ถ้าเกิดว่าสุดท้ายหวยมาออกที่เราเราเตรียมทนายความเตรียมอะไรไว้แล้ว
ก็เตรียมไปแล้วครับเตรียมไปแล้วแล้วก็เตรียมไว้ต่อสู้ตลอดครับ
มีการปรึกษาพูดคุยอะไรกันไหมอาจารย์ ก็มีบ้างครับมีบ้างเพราะว่า
การที่เราจะรับมือกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นเราก็ต้องมีการเตรียมการบ้างครับ ร้อยสี่สิบ
วันที่ผ่านมาความเปลี่ยนแปลงของครอบครัวเราจากวันที่เกิดเหตุคดีชมพู่กับจนถึงวันนี้เนี่ย
เราเราเรามองว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ก็ถ้าถ้ามองในส่วนดีก็มีคนมาที่บ้านเยอะครับ
สิ่งต่างที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านก็มันดูดีดูไปในทางที่ดีครับครับ
ใครที่ยังไม่สัมภาษณ์เดี๋ยวย้ายไปมุมนู้นดีกว่าครับทุกคนเดี๋ยวไปตรงนู้นดีกว่าไปป้าย อะ หรอเข้าไหม ไปลงไป พักลงมา สักครู่นะครับคุณผู้ชมตอน
ตอนนี้ลุงพลก็จะเข้าไปในห้องรับรองรอนะครับ
ซึ่ง อะเดี๋ยวถามทนายรัชพลบ้าง

นอกจากถ้าลุงพลโดนหมายจับเนี่ยแล้วก็โอเคเราจะดูว่าลุงพลจะมอบหมายให้ใครทำครับผมครับ

เนี่ยมาในฐานะอะไรฮะ มาสังเกตการณ์ครับอ่าเดี๋ยวจัดจัดจัด
แถวก่อนไหม มาสังเกตการณ์ครับจริงๆแล้วมาสังเกต
กันครับแล้วก็ มาดูว่าโอเคมีอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่านะครับแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับลุงพลด้วยครับครับ ว่าเดี๋ยวจะนำข้อมูลตรงนี้ไปทำร่างเป็นของเราเหมือนกันถ้ามันมีอะไร
ถ้ามีอะไรที่สำคัญเราก็อาจจะพิจารณาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง
ไม่หนักใจคิดว่าตำรวจไม่น่าจับไม่จับหรอกครับ
มาจับกลางงานแถลงข่าวเนี่ยมันไม่ถูกต้องแน่ๆครับ
เพราะว่าถ้าจะจับเนี่ยไปจับได้ที่บ้านอยู่แล้วตั้งแต่เช้า
ครับ คือคือชาวบ้านที่ดูข่าวก็จะตกใจว่าเอ้ยวันนี้ลุงพลป้าแตนจะโดน
ไม่มีทางไม่มีทางครับถ้าตำรวจจับนี่มีปัญหาแน่ครับครับ
คือจับไม่ได้แน่นอน ผม
ว่ามีปัญหาถ้าตำรวจจับ และยิ่งผบตรจับเองนี่ไม่ได้หรอก
ยืนยันครับยืนยันไม่มีทางแน่นอนครับ

ไม่รู้ใครไม่สบายใจ
ลุงก็เฉยป้าก็เฉยอยู่เลยครับ

เมื่อกี้บอกว่าใครไม่สบายใจสบายใจยังคะอะไรเนี่ย

สวยข้างใน สวยข้างใน ค่ะก็ฝากบอกตอนนี้คน สนใจมากฝากบอกคนดูทั้งประเทศเลยนะคะทั้งสดทั้งอะไรเงี้ยตอนนี้อยู่ตอนนี้เอาเอา

มีมีมีแบบเราเช็คดวงก่อนมาไหมคะแบบเช็คดวง อ๋อดวง
ต้องเช็คเพราะว่าตกแล้วเก็บดวงมันต้องเช็คตกแล้วก็เก็บ
ดวงอะ เก็บ อ๋อตกก็คือเก็บ ก็เดี๋ยวเรารอ ดวงดวงตกต้องเก็บ
ถ้าดวงขึ้นเหรอครับ ดวงขึ้นไปคว้าไว้ ดวงขึ้นแล้วคว้าไว้ใช่ไหม
ก็นี่ไงนี่โอกาสดวงขึ้นหรือเปล่าคะหลายคนมองว่าลุงกับป้าเนี่ยก็มีเป็นพรีเซนเตอร์มีงานเข้ามาตอนนี้มีงานกี่งานแล้วคะสรุปให้ฟังหน่อย
ก็มีของ ชามาดิพีทครับที่มีจดสัญญาหกเดือนแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นงานรีวิวสินค้าแค่แค่ไม่กี่เจ้าครับ

มีจัดสรรแบ่งไปทำบุญอะไรบ้างไหมคะ ก็
ผมตั้งเป็นรางวัลสำหรับคนที่ให้เบาะแสครับ

สมมติว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยลุงพลเป็นผู้ต้องหาลุงพลโดนหมายจับ
เรายังจะสนับสนุน support ลุงพลอยู่ไหม?
เหมือนเดิมล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็สมมุติกลับ
ไม่มีทางหรอกเพราะคนบ้าบอคอแตกอะไร
จะฆ่าเด็กคนเดียวโดยไม่มีทิ้งหลักฐานภายในเวลาเจ็ดนาที
และเจ็ดชั่วโมงที่ผมถามอะ ไปเช็คกันยังอะ
มันไม่มีทางมนุษย์มนาคนถ้าถ้าลุงพลนะห้าคนน่ะ
และไม่ทิ้งหลักฐานโดยคนเดียวลุงพลขอโทษนะไม่เป็นคนโจรหรอก
ต้องเป็นอภิมหาเศรษฐีไปแล้ว เพราะคนบ้ามึงเก่งขนาดนั้นน่ะ
อะจริงหรือเปล่าล่ะ มันต้องมีมันต้องมากกว่าหนึ่งคนมันต้องช่วยกัน
เข้าใจไหมและที่สำคัญไอ้ไทม์ไลน์ที่สงสัยกันเจ็ดนาที
ไอ้เจ็ดชั่วโมงอะผมถามว่าถ้าคุณไปฆ่าคนอะขอให้คุณเวลาเจ็ดนาทีกับเจ็ดชั่วโมง

ก็ต้องเจ็ดชั่วโมงเจ็ดนาทีบ้าชักว่าวยังไม่เสร็จเลย
ผมอะ ผมถามผมผมถามหมอปลาหน่อยทำอะไรทำให้หมอปลามั่นใจนักหนาเรื่องเนี้ย

จะไปไหนให้ความร่วมมือหมดนี่คือตัวลุง คือใครอะไรขอความร่วมมือ
ลุงไปหมดนี่คือตัวลุงแต่อีกฝั่งหนึ่ง คุณก็เห็นน่ะ
คุณก็เห็นนะวันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดอีกอย่าง
จะบ้ากระมังเป็นทศกัณฐ์หรือสิบหน้าสิบปาก เออ สงสารเขาไหมเนี่ย
ลูกเขาสูญเสีย เออผมไม่ได้สงสารใครแต่ผมอะสงสารลุงมากกว่าไหม
ที่ลุงโดนมาตั้งแต่วันแรกโดนมาเท่าไรแล้ว
ผมไม่ได้สงสารใครแต่สงสารความรู้สึกลุงได้ไหม
และที่สำคัญเราผมลุงพลเราไม่เคยไปกล่าวโทษใคร
แค่เราตั้งข้อสงสัยแต่ฝั่งนั้นทิ้งระเบิดตูมมาเลย
ลุงคือผู้สงสัยนะต้องสงสัยอะ นี่ไง ถ้าถาม
ถ้าถามว่าสงสารพ่อแม่ชมพู่ไหม ชมพู่เป็นหลานผมนะครับ

มีความสูญเสียอยู่แล้วมันก็สงสารอยู่แล้ว นี่ลุงเหมือนลุงพลจะร้องไห้เลยนะ สะเทือนใจใช่ไหมลุง สะเทือนใจ ค่ะ
คือชมพู่เป็น หลานหมายความว่าถ้าถามว่าเสียใจไหมคือเสียใจใช่ไหมคะ ก็ไม่เป็นไรก็ เอา
จริงอะนะ ถ้าเป็นหลานของคุณบ้างอะเจออย่างเงี้ยเนี่ย คุณจะกล้าถามเราไหมนะ
เราไม่รู้ว่าคุณรักหลานคุณแค่ไหนนะแต่เรารู้แก่ใจของเรา พอไหม
ก็ พยายามคิดแต่สิ่งดีครับ พยายามคิดแต่เรื่องดีๆก็จะไม่ร้องครับ
ลุงเสียใจไหมที่ว่าที่ผ่านมาเราทำดีมาตลอดแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราเรากลับโดนญาติเราเนี่ย
มันรู้สึกเสียใจแล้วก็น้อยใจใน ในสิ่งที่ญาติเราพยายามที่จะ มุ่งเป้าแล้วก็สงสัยมาที่เรา ซึ่ง
ในสิ่งที่เราต้องการที่จะทำให้ทุกอย่างมันกระจ่างครับ
เราให้กำลังใจยังไงสองคนเราเราให้กำลังใจยังไง
เวลาอยู่กันสองคนได้พูดได้อะไรบ้างไหม
กำลังใจใช่ไหมกำลังใจก็ลูกไง
สีตามองอยู่ทุกวันทุกวัน ไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลย
ถ้าใครไม่คิดถึงลูก มันคือกำลังใจที่สุดแล้ว

กับแม่น้องชมพู่เรายังอยากที่จะคืนดีกลับมาเป็นพี่น้องกันไหม

ลุงอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ป้าก็ให้อภัยตลอด ลุง
ถ้าว่า ทำอะไรลงไปแล้วเนี่ยไม่ว่าใครครับ
ถ้ารู้ว่าตัวเองทำผิดแค่ออกมาขอโทษ
ทุกอย่างก็ต้อง ยังไงผมให้อภัยอยู่แล้วครับ
มันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องรู้จักให้อภัย
ลุงพลบอกว่าใครที่ทำผิดให้ออกมาขอโทษ

อย่างครับอย่างที่แม่เขาสงสัยหรืออะไรพวกนี้
ที่เขารู้ว่าเออเขาได้สงสัยไปแล้วสรุปสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่อย่างนี้

ครับ มีอยากจะฟ้องกลับบ้างไหมคะแป๊บ ไม่จำเป็นต้องฟ้องครับครับแค่รู้ว่าทำผิดรู้จักขอโทษก็พอรู้จัก อันนี้ขอโทษนะ อันนี้เราไม่มีฟ้องแต่ไอ้พวกที่ว่าตัดต่อรูปอะเราฟ้องแน่
คนสงสัยเราเราเราไม่เคยฟ้องนะเราบอกไว้ก่อนหลายคนบอกว่าเฮ้ยพอลุงมีดังมีชื่อเสียงเริ่มจ้างทนาย
โทษนะฮะทนายที่มาช่วยกับเราเนี่ยบาทหนึ่งก็ไม่เสียนะครับแถมต้องเสียตังค์ซื้อข้าวแดกเองด้วยนะครับ
ทนายเรานะฮะ หมอหมอปลา ชาวชาวชาวเน็ตเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะ อ่า
ลุงพลพอมีชื่อเสียงเนี่ยทั้งทนายทั้งหมอปลาเองมาเกาะลุงพลดังหรือ
ผมไม่ได้เกาะถ้าคนชาวเน็ตดูตั้งแต่ทีแรกอะ
เราไปวันแรกนะนะ ลุงพลน่ะ ก็คือไปไปไหนไม่ได้นะ
ถ้าใครติดตามข่าวตั้งแต่ที่แรกอะอย่างตัวผมนึกเราเราเข้าไปวันที่
ลุงพลไปไหนแล้วแบบลำบากเราไม่จำเป็นต้องเกาะเพราะชื่อเสียงของเรามีอยู่แล้ว
นะชื่อเสียงผมมีไม่มีไว้เกาะแต่มีไว้ช่วยคนที่ถูกรังแก
จำไว้คนที่ถูกรังแกเราก็จะช่วย
โดยเราใช้กฎหมายเราไม่ใช้กฎหมู่
แต่ณวันนี้ลุงเหมือนโดนกดหมู่อะ
มันไม่มันไม่ใช่กฎหมายแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่บางคนน่ะ
ก็ยังมีการบอกกับ สื่อบางช่องว่าให้ติดตามลุงพล

พอเราไปถามก็ไม่ตอบก็บอกว่าไม่เคยพูด
แม้กระทั่งในคลิปเสียงเองตัวผู้ชายก็พูดว่า
ก็เจ้าหน้าที่ให้พูดให้ต้องต้องต้องใส่ลุงพล
นี่ไง นี่มันคืออะไรนี่มันคือกฎหมู่มันไม่ใช่กฎหมาย

ถามหมอปลาหน่อยอะไรที่ทำให้หมอปลาเชื่อว่า
คลิปเสียงนั้นน่ะเขาพูดเรื่องจริง
ที่ผมพูดตั้งแต่เมื่อก่อนเที่ยงว่า
มันเหมือนบุคคลสองคนไอ้ไอ้คนผู้ชายเนี่ย

เราก็จะหาที่ขี้พอเจอที่ขี้ปั๊บก็ขี้ให้หมดอะ
ก็พูดออกให้หมดจากใจผมถามว่า
ถ้าคนมารำคาญเนี่ยมันคุยอะไม่เกินหนึ่งนาทีมันต้องตัดทิ้งใช่ไหม

และในคลิปเสียงเราก็รู้ว่าเขาต้องคุยกันแบบสนิทสนมชิดเชื้อ
ไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีการพูดเล่นพูดตลกโหกฮา
แล้วนั่นคือการรำคาญเหรอนั่นคือการพูดโกหกเหรอ
และที่สำคัญถ้าในคลิปเสียงพูดโกหกอะ
แสดงว่าเรื่องราวที่เขาพูดไม่ใช่เรื่องจริงเหรอ
เช่นบุคคลคนนี้เป็นแบบนี้บุคคลคนนั้น
เมื่อเราไปศึกษาแล้วมันเป็นทุกอย่างอย่างที่คลิปเสียงเขาพูด
และจะอ้างว่าตัวคุณพูดโกหกอะมันเป็นไปไม่ได้

คุณมากล้าสาบานกับผมไหมให้ตายหาสามวันเจ็ดวัน

แต่ผมยืนยันว่าเป็นคลิปเสียงที่มันพูดโกหกอะ
ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณโกหกผมนี่แหละจะเป็นคนสาบานกับคุณเอง
เขาแจ้งความดำเนินคดีลุงแล้วเนี่ยเฮ้ยหมอปลาเนี่ย
ไอ้เรื่องแจ้งความเอาไปก่อนมันเป็นคดีเรียกว่ามดกัดตูดเด็กนะ
เอาคดีลุงลุงก่อนวันนี้ที่เรามาคือประเด็นหลักคือประเด็นใหญ่วันนี้
ที่ท่านผบตรจะแถลงข่าวในประเด็นแจ้งความผมไอ้พวก
แล้วมดกัดตูดเด็กเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บกันทีหลังอันนั้นนะนะ
เราให้ความสำคัญกับวันนี้มากกว่าในการแถลงข่าวนะครับ